กลับมาช่วงนี้ค่ะอยากพาคุณผู้ชมไปดูดราม่าเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
แม่นกน้อยอุไรพรนักร้องวงอีสานชื่อดังแล้วก็เป็นเจ้าของวงดนตรีเสียงอีสานด้วยนะคะ
คืออย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้โควิดมันระบาดเพราะฉะนั้นแล้ววงดนตรีต่างก็ไม่ได้รับงานถูกไหมคะ
แม่นกน้อยแกออกมาคือลักษณะจัดกิจกรรมผ่านโลกออนไลน์
ร้องเพลงผ่านโลกออนไลน์แล้วให้คนเนี่ยคือบริจาคผ่านการซื้อพวงมาลัยออนไลน์ห้าบาทสิบบาท

รวยเป็นร้อยล้านยังมารับบริจาคเหมือนขอทานอะ อืม
ล่าสุดแม่นกน้อยอุไรพรนี่บ้านของแกนะ อืม
บ้านตองห้าคฤหาสรู้บนที่ดินสี่ไร่คุณ สี่ นี่
ไร่กว่าที่จังหวัดอุดรธานีนี่บ้านของแกเห็นไหมรู้นะเห็นไหม รู้มาก
รู้มากแล้วชาวเน็ตบอกทำไมมารับเงินบริจาค
ฉันทำงานเงินเดือนหมื่นกว่าบาทฉันยังไม่เคยคิดจะรับบริจาคใครเลย
มันมีข้อความหนึ่งผมเงินเดือนต่อวันเนี่ยสามร้อยสามสิบเอ็ดบาท
ผมไม่มีรถผมไม่มีรถไม่มีบ้านผมยังไม่รับบริจาคเลย
แล้วแม่เนี่ยมีเงินเป็นร้อยล้านจะรับบริจาคทำไม
อันนี้คนนั้นเขาเม้นเข้าไปเลยนะแล้วกลายเป็นดราม่าขึ้นมา
แม่นกน้อยแกก็อยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่ได้แล้วสิคะ
แกก็ต้องออกมาชี้แจงเมื่อวานนี้ก็เลยเปิดบ้านนี่แหละค่ะ
บ้านตองห้าคฤหาสน์หรูหรูจริงๆนะคะ อืม
ชี้แจงประเด็นดราม่านะคะแม่นกน้อยแกอธิบายแบบนี้แกบอกว่า
คือไอ้ร้อยล้านที่ว่าเนี่ยนะหนูเอ้ยชาวเน็ตเอ้ยนะคะ
มันไม่ใช่ตัวเงินไม่ใช่ตัวเงินสดไงที่จับต้องได้
คือถือแล้วก็สามารถไปใช้จ่ายได้เลย
แต่มันอยู่ในของเช่นอะไรบ้างล่ะเช่นตัวบ้านเสื้อผ้า
เนี่ยเสื้อผ้าแบบนี้คุณแกก็ประกาศขายนะ

แกบอกว่าคุณคุณจะไปเช่าไปซื้อเสื้อผ้าที่มาอ่านข่าว

ใช่คือคนบางคนเขาก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไมเขาก็ไม่ไปซื้อ
แม่นกน้อยแกก็บอกว่าแกยังขายไม่ได้นะคะ
คือแกอยากขายมากอยากขายเอาเงินมาใช้จ่าย
คือใช้จ่ายในครอบครัวแล้วก็ต้องนำเงินมารักษาสามี
แล้วก็เป็นเงินที่จะพยุงวงดนตรีของแกให้อยู่รอดนะคะ
แกบอกว่าแกก็เลยเปิดไลฟ์สดนะคะรับบริจาคนะคะ
แล้วก็เอาเงินมาดูแลคนในวงดนตรีอีกหลายร้อยชีวิตนะคะ
หลายคนบอกว่าอ้าวถามต่อนี่นี่คุณเห็นไหม
บ้านใหญ่ขนาดไหนถึงตั้งเวทีใหญ่ขนาดนี้ได้นะคะ
บางคนชาวเน็ตถามต่อบอกว่า แม่นกน้อยอุไรพร
แก่แล้วทำไมไม่หยุดล่ะทำไมไม่หยุดให้ลูกหลานเนี่ยทำต่อ
นกน้อยก็ตอบว่าส่วนตัวก็ยินดีไม่ได้หวงอะไรหรอก
ถ้าเกิดว่ามีคนอยากจะซื้อกิจการคณะอีสานก็เต็มใจ
แต่ที่ตั้งใจไว้ก็คือต่อไปหากมีทุนสักก้อนหนึ่งเนี่ย
อยากตั้งเป็นมูลนิธิเอาไว้ดูแลคณะหมอลำด้วยกัน
แม่บอกแบบนี้นะคะเอาฟังเสียงแม่ชี้แจงหน่อยค่ะ ครับ บางคนที่เข้ามาคอมเมนต์ว่าเหมือนขอทานค่ะ แต่ว่าเฮาองค์กรใหญ่ครอบครัวใหญ่ ถ้าไม่มีงานเงินที่เฮาลงทุนไปค่ะ ธุรกิจสุอย่างก็มีความเสี่ยงและเสี่ยงนี่ก็คือตอนนี้ก็เจอพิษโควิด และพิษเศรษฐ
แต่เฮามีมีบ้าน มีมีทุกอย่างคือทุกอย่างนี่หมายความว่า
นั่นก็คือม้วนหนี้สินเลยค่ะเฮาได้มาทุกอย่าง
ชุดของของแม่ที่เป็นมรดกเอิ้นว่ามรดกสะสมค่ะ
ที่เป็นขนเป็นชุดเป็นสามสี่โกดังแล้วก็หนึ่งโรงงานเต็ม
เงินทุกอย่างเนี่ยจะลงไปอยู่ในสิ่งของของเรานี่ค่ะ
เป็นอุปกรณ์การแสดงของเฮาค่ะ
หากแปลงเป็นเม็ดเงินได้
ก็คือไม่รู้กี่สิบล้านจำไม่ได้ด้วยซ้ำ

งั้นแม่ก็ขายของ ให้แม่ขาย
ใครจะซื้อแม่ก็พร้อม

คืออย่างชุดอย่างนี้มันก็ขายออกยากไงพี่เบิร์ต
คนซื้อจะเอาไปทำอะไรยิ่งเศรษฐกิจแบบนี้

คุณแม่นกน้อยอุไรพรเขาเริ่มเปิดการแสดงออนไลน์

ทางเพจอีสานนกน้อยอุไรพรนะคะ
แล้วก็มีศิลปินชื่อดังอย่างคุณฝนธนสุนทรกล้องห้วยไร่
หมอลำระเบียบวาธศิลป์มาร่วมแสดงด้วยค่ะ
แม่นกน้อยออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ

แล้วก็ซื้อมาลัยออนไลน์คนละ๑บาท๕บาท๑๐บาท
ก็ประทับใจซึ้งใจมากแล้วนะคะ
แล้วตอนนี้ยอดเงินบริจาคอยู่ที่ สองแสนบาท
คุณเห็นไหมคุณเห็นไหมบ้านตองห้าเนี่ยมีเวทีนั่นแหละ
จัดตรงนั้นแหละคอนเสิร์ตแต่ไม่มีคนมาดูนะ
ก็ถ่ายออกไปแล้วก็ออนไลน์นะคะ

แฟนคลับเสียงอีสานใครอยากบริจาคก็ก็แล้วแต่แล้วกันเนอะ นะครับ ใช่